มาค่ะที่สุดแห่งการสั่งของแล้วได้ของไม่ตรงปก
เป็นการสั่งของออนไลน์เขาสั่งชุดแต่งงานสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทเขาบอกร้านส่งมาให้ละสิบเจ็ดกันยายน
เขาจะใช้ต้นเดือนตุลาคมคือต้นเดือนหน้า ครับ
ของมาถึงปุ๊บกล่องมันพัสดุมันหน้าตาแปลก
ไม่เป็นไรแกะก่อนแกะแกะออกมา
โอ้โหกะปิน้ำมันหอยน้ำปลาอะไรอะ
แล้วชุดแต่งงานไปไหนอะ ไม่มีเลยเหรอ?
ดูดูนาทีแกะของกันค่ะ
ส่งผิดแต่มันมีชื่อเราอะ

ส่งส่งส่งอะไรมา

มันเป็นของประจำ

ในเฟซอะ บ้า
แจ้งชื่อที่อยู่โทรศัพท์มาแจก

เขาส่งผิดหรือเปล่า เอ้ยอะไร

เออสุ่มอะไรมาแต่กล่องสุ่มจะสุ่มยังไง
เมื่อมันแปะชื่อและที่อยู่บ้านเขาอะ
นี่เขาอัดคลิปตั้งแต่ตอนแกะหีบห่อเลยนะ

เพื่อความชัวร์นะว่าเออเขาไม่ได้เปิดก่อนนะ
ได้ขนมขนมนี่เปิดหรือยังก็ยังไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
บรรจุพันธุ์มันก็ดูแบบไม่สมบูรณ์อะ

แต่ว่าคนรับเนี่ยเขาอยู่จันทบุรี

ตอนกล่องมาเนี่ยเขาดูหน้ากล่องชื่อกับที่อยู่ใช่
แต่เขาเริ่มแปลกใจว่าทำไมส่งมาจากพัทธลุง

เป็นขนม เป็นกะปิน้ำปลาหวานน้ำพริกเผาน้ำมันหอย
งงไปหมดแล้วจะเอามาทำอะไรงาน
ต้องแต่งแล้วเหรอเข้าครัวเลยเหรอ มาขนาดนี้แล้ว

กะปิน้ำปลาหวานน้ำพริกเผาน้ำมันหอยขนมขนมรวม
รวมกันแล้วเนี่ยประเมินมาได้เนี่ยสามร้อยกว่าบาท

บริษัทขนส่งพัสดุเอกชนที่เธอใช้บริการเลย

ถามอยู่หลายครั้งก็ได้แต่คำตอบเดิมว่า

อ้าวแล้วไอ้กล่องที่ผิดที่เป็นชุดแต่งงานที่เธอไปส่งแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
พนักงานบอกว่าเดี๋ยวสอบถามให้นะคะ
จนบัดนี้ยังถามไม่จบเลยมั้งคะ
ว่าอยู่ไหนยังไม่รู้เลยว่าชุดแต่งงานมันมันหลุดไปไหนอะ คือ
ถ้าผิดมันก็ต้องมีสักบ้านหนึ่งที่ได้ชุดแต่งงานไป

อ่าซึ่งน้องอีกคนนึง แต่หนุ่ยเป็นผู้จัดการหนุ่ยก็ต้องมาเปิดมาไลฟ์ขอคอให้ได้ให้คือหนุ่ยมารับลุยพี่ในวันที่ว่าปีปังมาตามห้อง อ่าซึ่งทีเนี้ยน้องที่ว่าเขาปีนนั่นตอนเนี้ยอยู่ไหน เข้าล่า
สรุปความได้ว่าวันที่เธอมาส่งของเนี่ย
ไม่ใช่ผู้จัดการที่ชื่อเฟิร์นคนนี้นะ

แล้วก็เลยอาจจะเป็นน้องอะ

พัสดุผิดกล่องผิดอะไรกันไป
แต่มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีคนได้ได้รับชุดแต่งงานไป ใช่
ตามนะ ว่ามีใครเอาของไปบ้างในวันนั้น ใช่
แต่เขาบอกก็ตามน้องคนที่แปะไม่ได้พอดีวันนี้เขาลาพอดี
เธอชื่อคุณนัทสิตานะคะเธอบอกว่า
ลูกค้าเป็นว่าที่เจ้าสาวอยู่จันทบุรี
ให้เธอตัดชุดแต่งงานส่งไปให้สิบเจ็ดกันยายน
กลายเป็นว่าบริษัทส่งพัสดุเอกชนติดบาร์โค้ดผิดกล่อง
กล่องของคนอื่นเลยถูกส่งไปที่มือลูกค้าที่เป็นว่าที่เจ้าสาวของเธอ
กล่องชุดแต่งงานไม่รู้ไปไหน
พนักงานบริษัทที่ส่งสินค้าก็ให้คำตอบไม่ได้ว่ามันถูกสับเปลี่ยนแล้วหลุดไปอยู่ไหน
มันแลกกับคนตรงนี้ยังไงแบบไหน
บอกตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าร้านเดือดร้อน
ตัดงานให้ลูกค้ารายอื่นไม่ทันเพราะต้องตัดชุดให้กับลูกค้าใหม่
อยากให้ขนส่งออกมารับผิดชอบค่ะขนส่งเอกชนรายนี้
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ น้องที่ร้านได้ไปส่งของก็คือเป็นชุดแต่งงานนะคะ
เนี่ยค่ะวันที่ยี่สิบสามยังไม่ได้รับคำตอบว่า
เอกชนเจ้านี้ชดใช้ค่าเสียหายทั้งของร้านเธอ
แล้วก็ของลูกค้าด้วยคือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปกติ
เวลาเราส่งพัสดุอะนะคะเราก็ยื่นกล่องนึงมันต่อคิว
อะเนาะมันไม่ได้แบบทำพร้อมกันหลายคนแล้วก็ยื่นให้เขาแล้วก็
บางทีเราก็จ๋าหน้าเองหรือบางทีเขาก็ปริ้นแปะกันออกมาหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหม
ก็เลยไม่แน่ใจ เราไม่รู้ขั้นตอนของสาขาตรงนั้นเขาไง
เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วมันสลับไปไหนอะ คือถ้าคนที่เขาได้กล่องนั้น
แล้วเขาติดต่อกลับมาพัสดุตรงนั้นเนี่ยมันจะชัดเลยว่าเอ้า
คุณส่งชุดแต่งงานใครมาให้แต่ทีนี้ทางนั้นเขาหายเงียบไปเลยไง
อืมใช่ค่ะ มันก็เลยไม่รู้อยู่ที่ไหนนะฮะ